ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักขับไทยคนแรกในรอบ หกสิบห้า ปี
ต่อจากพระวรวงเธอพระองค์เจ้าพีรพงศ์พานุเดช

กับการได้ลงประลองความเร็วในศึกฟอร์มูล่าวัน สองพัน
คว้าอันดับสามในการแข่งขันฟอร์มูล่าทูประเภทบุคคล

และการแสดงเชิดหุ่นคนไทย เชิดหุ่นนะครับเทิดไทยองค์ราชันด้วยเช่นกัน
หลังใช้เวลากว่า เจ็ด ชั่วโมงในการประลองฝีมือ ก่อนเฉือนชนะทีมเต็งหนึ่งอย่างไทลูจากสาธารณรัฐประชาชนจีนไป สามต่อ สอง เกม
ซึ่งมี สิบ ทีมเข้าร่วม พร้อมกับรับเงินรางวัลไป หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาทครับ